สดใสช่วงนี้พาไปดูเรื่องของการทำมาหากินกันหน่อย
ชาวประมงที่จังหวัดกระบี่ตอนนี้นะคะไม่ค่อยจะออกหาปลาเท่าไหร่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรสุมหรือว่าปลานั้นหายาก
ทำให้ช่วงนี้ค่ะแมงกระพรุนขายดี
เพราะว่าพออากาศเปลี่ยนนะคะที่อ่าวกระบี่ก็จะมีแมงกระพรุนกล่องเข้าไปหากินเป็นจำนวนมาก
รายได้ก็ไม่ต่ำกว่า สองถึงสองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ เยอะนะ
ชาวประมงในพื้นที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่กว่าหนึ่งร้อยลำนะคะ
นำเรือประมงที่ปกติจะออกจับปลานี่วางอวนปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพจับแมงกะพรุนกล่องค่ะ
โดยใช้สวิงนั้นตักบริเวณทะเลระหว่างหมู่เกาะปอดะและอ่าวนางนะคะ
ซึ่งแต่ละลำก็จะมีชาวประมงเดินทางมาด้วยกันสองคนช่วยกันช้อนตักขึ้นมาจากทะเลใส่ไว้ในลำเรือ
แต่ละลำสามารถจับแมงกะพรุนได้มากกว่า ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ตัวต่อวันนี่

แมงกระพุนกล่องมีเขาเรียกว่าเป็นเพชรฆาตใต้ทะเลได้ด้วย
เขาก็มีความเชี่ยวชาญนะคะสำหรับชาวประมงนะคะ
นายโซและกษิรักษ์อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

คาดว่าจะเข้ามาหากินในอ่าวกระบี่ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านที่เป็นประมงพื้นบ้านนี่ปรับเปลี่ยนตอนนี้เลยนะคะ จากการจับปลามาเป็นการจับแมงกะพรุน เนื่องจากสร้างราย
ดีกว่าการจับสัตว์น้ำอื่นๆของเรือประมงพื้นบ้านนับเฉพาะเรือประมงพื้นบ้านนะคะ โดยแต่ละวันจะมีรายได้จากการจับไม่ต่ำกว่า สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนี่นับเป็นวัน เท่านั้นนะคะ ครับ อืม
แมงกะพรุนกล่องค่ะมักเข้ามาในอ่าวกระบี่ตั้งแต่อำเภอเหนือคลองอำเภอเมืองและอำเภออ่าวลึก
ซึ่งแต่ละครั้งที่เข้ามาชาวประมงพื้นบ้านก็จะหันมาจับ
แล้วก็มีพ่อค้าจากหลายจังหวัดเดินทางมาปักหลักรับซื้อนับเป็นตัวนะคะ
ตัวละ สี่ถึงเจ็ด บาทก็ตามขนาดกันไป
จากนั้นก็เอาไปดองค่ะส่งต่อไปยังมหาชัยสมุทรสาคร
และส่งไปขายต่างประเทศด้วย
ต้องมีวิธีในการดองในการที่จะขจัดพิษของเขานะฮะแมงกะ
พุนกล่องหรือว่าชาวประมงเรียกว่าบาบากาวหรือบาบากล่อง บาบา
เขาบอกเขามีลักษณะเป็นกล่องนี่แหละเขาเหมือนถ้วยเหมือนกล่องอะไรแบบนี้

สร้างรายได้ดีเหมือนกันนะวันละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะ